คุณผู้ชมก็คงได้ติดตามไปแล้วทางแอปพลิเคชันนะครับ
ส่วนที่ได้ดูอยู่นี้เป็นไฮไลท์นะครับคุณผู้ชมครับ

ทั้งคู่เสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
มาต่อในครึ่งหลังลูกนี้สุดสวยเลยครับบางกอกกันพลิกขึ้นนำสองหนึ่ง
นาทีที่ ยี่สิบเก้า นะครับ สุภวุฒิเถื่อนกลางก็ลงมาตีเสมอให้กับชลบุรีได้อีกครั้งนะครับ เป็น สอง ประตูต่อ
ยิงลูกนี้เข้าไปทำให้ขึ้นนำแล้ว สาม ต่อ สอง นะครับสำหรับชลบุรีและนาทีที่ สามสิบแปด
บุกสวนกลับมานะครับแล้วก็เป็นสรศักดิ์ผลจริตที่ยิงไปติดเซฟก่อนที่จะเป็นสุภวุฒินะครับที่ตามซ้ำเข้าไป
และราชนาวีนะครับชนะมศรีปฐุมไปหกประตูต่อสอง
ส่วนผลฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับนัดที่สิบสามครับ
ได้สำเร็จนะครับสองประตูต่อสองครับ